คนสู้ชีวิตวันนี้จะพาไปรู้จักกับน้องนิว
น้องนิวเป็นสับปะเหลอหญิงเพียงคนเดียวแห่งวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะคะ
แล้วรายได้จากการที่น้องนิวเนี่ยไปทำงานสับปะเรอเนี่ย
นิวก็เอาไปมอบให้กับคุณยายที่เลี้ยงดูน้องนิวมาด้วย

เรื่องราวของน้องนิวจะเป็นยังไงติดตามกับช่วง

สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้ง
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดท่าหลวงวัดประจำจังหวัดพิจิตรครับ
วันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ไม่มีใครที่อยากจะทำ
นั่นก็คืออาชีพของสับปะเหร่อนั่นเอง
แต่ว่าวันนี้ครับน้องคนนี้เขาเลือกอาชีพนี้ที่สำคัญ
น้องเขาเป็นผู้หญิงและอายุยังน้อยอยู่เลยครับ
เหตุผลอะไรน้องเขาเลือกที่จะทำอาชีพนี้

วัสดีครับ ตอนนี้น้องนิวอายุเท่าไหร่แล้วครับ

แต่ว่าที่มาที่ไปในการเลือกทำอาชีพแบบนี้คืออะไร

ค่ะ

ทำไมน้องนิวถึงเลือกที่มาทำอาชีพนี้
ทั้งๆที่สามารถไปทำอาชีพอื่นก็ได้
ก็ถ้าเริ่มเลยก็แม่ทำมาอยู่แล้ว
พอเวลาแม่ทำปุ๊บแล้วเรามาช่วยแม่ไปเรื่อยปุ๊บ
เราเริ่มชอบเราก็เลยลองมาหาศึกษาด้านนี้ดูว่ามันต้องเริ่มยังไง
แล้วจังหวะที่เราเฉาะแล้วน้ำราดโดนหน้าศพอะความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงฮะ
ความรู้สึกตอนนั้นมันก็มีสั่นๆบ้าง
เพราะว่าถ้าเกิดเราผ่าพลาดขึ้นมาล่วงใส่หน้าเขาก็คือแบบจะเป็นทางนี้ผิด
แล้วเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ากำลังถือมะพร้าวอยู่เฉาะปุ๊บเฮ้ยมันสั่นอะมันคือเหตุการณ์อะไร
ถ้าเป็นเหตุการณ์นั้นน่าจะเกี่ยวกับศพที่เขาไม่ได้เสียแบบปกติ

ศพเขาจะแบบมันเหมือนกับว่าพี่เคยเห็นที่แบบจมน้ำตายแล้วเขาขึ้นอืดอะไรแบบนี้ไหม
แต่มันไม่ได้อึดธรรมดาก็คือจะมีเลือดจะมีน้ำนงน้ำหนองไหลอะไรแบบนี้น้ำเหลือง
ถ้าเกิดว่าคนรับไม่ได้ก็คือจะทำไม่ได้แน่นอนเพราะขนาดลูกเขายังไม่กล้าทำเลย
เวลาที่น้องนิวเนี่ยอยู่กับศพบ่อยๆ ก็อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้น สิ่งที่มองไม่เห็นมันมีบ้างไหมฮะ
มีแน่นอนเจอกับตัวเองก็มีเหมือนกัน เมื่อก่อนอย่างว่าเวลาเรามาเปิดศาลาเรามาทำงานกับแม่ แม่เขาจะมาตั้งแต่ตีสองครึ่ง เราก็ต้องมา เวลาเราเปิดปุ๊บอ่าเล่นแหละเจอแล้ว ครับ
เมื่อเราเห็นเงาคนเดินข้างในเราก็คิดแบบว่าอ๋อน่าจะเป็นญาติแบบเขามาเฝ้าอะไรแบบเนี้ยแต่พอเวลารุ่งเช้าปุ๊บเราเดินกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่งอ้าวมันก็ไม่มีใคร
นอกจากที่มาแบบเป็นเงาผ่านผ่านตะคุ่มตะคุ่มบ้าง มีแบบมาแบบได้เห็น เป็นร่างแบบ เต็มเต็มไหมฮะ
มีแน่นอนพี่คือเราเจอแบบเป็นเจ้าของร่างเลย
มาเรื่องของรายได้บ้างดีกว่า
ก็ได้เขาก็จะให้เป็นเงินเดือนเดือนละหก หกพัน

นะฮะ

แต่ว่าอยากจะรู้จักน้องนิวมากขึ้นครับ
เดี๋ยวเราตามน้องนิวไปที่บ้านไหม

แม่ เออหนูเอากล้วยมาให้เนี่ย
รับรับนี่

นี่เป็นคุณยายของน้องนิวใช่ไหมฮะ

เขาได้มาเนี่ยเขาได้ข่าว
เขาให้ยายหมดเลยครับ

จ้าเวลาจะซื้ออะไรเขาขอ

ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวอะไรทุกอย่าง

การที่เราเองจะต้องเป็นเสาหลักของบ้านแบบนี้ เหนื่อย ภูมิใจมากกว่า ภูมิใจ
กว่า แล้วยายแล้วยายภูมิใจอะไรในตัวน้องนิวบ้างตั้งแต่ ก็ทำดีเนี่ยก็ชอบอะ
แล้วคุณยายสอนอะไรน้องนิวบ้างครับ

ไม่ต้องไปต่อรถต่อเถียงกับใครทั้งสิ้น

น้องนิวสัปเหร่อสาวที่ต้องบอกเลยว่า
ชีวิตของน้องนิวนั้นไม่ง่ายเลยทีเดียวครับ

ที่ต้องสูญเสียทั้งคุณพ่อและคุณแม่
เหลือเพียงคุณยายที่เป็นที่พึ่งทางใจสุดท้าย

น้องนิวต้องทำงานเป็นสับปะเรอ

แต่ว่าน้องนิวก็ยังคงที่จะสู้ต่อไปครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของคนสู้ชีวิตในวันนี้ครับ
โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าน้องนิวสุดยอดมากนะคะ

คือน้องนิวนำรายได้จากการที่ทำงานเนี่ยนะคะ
มามอบให้กับคุณยายคนที่เลี้ยงดูน้องมาตลอด
ก็คือน้องนิวเนี่ยยอดกระตันยูจริงเลย
และเราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งดีจะคืนสู่น้องอย่างแน่นอน
เป็นกำลังใจให้กับน้องนิวสู้นะคะ